ต่ออีกหนึ่งครอบครัวคู่นี้ก็ต้องซ่อมขาเตียงเหมือนกันนะครับ
ไฮโซทิมและคุณตายคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ากระแสข่าวค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายก็ออกมายอมรับแล้วนะว่าครอบครัวเออมีปัญหากันจริงๆนะคะ
ทั้งที่ทั้งคู่นะแต่งงานกันมาเนี่ยเจ็ดปีแล้วนะ
ล่าสุดค่ะอดีตดาราสาวยอมรับน้ำตาซึมเลยนะว่าครอบครัวนั้นมีปัญหาจริงๆ
แต่ว่าไม่ได้เป็นเพราะข่าวลือที่ชอบไปปาร์ตี้หนีไปคบธอม
แถมยังมีข่าวด้วยนะว่าเธอนั้นเนี่ยยังตั้งท่าจะฟ้อง ห้าสิบ ล้านบาทด้วย
แล้วก็ไม่ขอตอบเรื่องสามีทำร้ายร่างกายโอ้หลายประเด็นเหลือเกินนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะไปฟังจากตายเปิดใจกันค่ะ
อยากจะบอกว่าตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตคู่กับพี่ทิมมาเนี่ย
คือไม่มีคำว่าติดเที่ยวแน่นอน เรามีแบบจิตสำนึกของความเป็นแม่อยู่แล้ว
ว่าแบบอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
บางทีเราก็เสียใจนะที่แบบอยู่ดีก็มีคนพูดอย่างนู้นอย่างนี้
อะไรอย่างนี้แล้วถ้าโดยเฉพาะมันมาจากคนในครอบครัว
เราไม่เคยแบบยึดติดกับเรื่องเงินอยู่แล้ว
ทำไมลูกต้องมาเจอแบบนี้อะไรแบบนี้
ไม่มีใครอยากให้ครอบครัวไม่สมลูกครอบครัวของลูก ไม่สมบูรณ์อยู่แล้ว เราแบบ
เราก็แบบอยากให้ลูกแบบได้อยู่กับทั้งพ่อและแม่
เออนะคะ ก็ชัดเจน นะสองขวบเองลูกยังเล็กเนาะ เข้าใจ
แล้วเมื่อวานเนี่ยที่พี่นักข่าวไปสัมภาษณ์เนี่ยคุณตายเขาอุ้มลูกมาด้วยนะ
พี่นักข่าวบอกว่าขอร้องแล้วกันเอาเอาเด็กออกไปก่อนเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะแล้วก็จะบอก
ว่าที่ทำไมถึงฟ้องห้าสิบล้านที่มีกระแสข่าวมาเพราะว่าแฟนเขาเนี่ย
เป็นไฮโซรวยพันล้าน นะคะนั่นแหละ คุณผู้ชมนะก็เลยมีกระแสข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นมานะคะแต่ว่าเธอก็ตอบชัดเจนว่าสำนึกของความเป็นแม่ เธอก็ยังมีอยู่ นะเออ จะไปทงไปเที่ยวอะไรเธอก็คงไม่ทำแน่นอนนะ คะ เป็นกำลังใจให้ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ส่วน
เที่ยวกับครอบครัวแต่ไม่ได้แท็กหาคุณตายเลยนะ
แล้วก็โพสต์ถึงเรื่องลูกบอกว่าเป็นดวงใจของเขา
แล้วก็มีการโพสต์หนังสือวิธีการเลี้ยงลูกด้วย
ก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันว่าหลังจากนี้เนี่ย
ต่างคนจะต้องต่างเป็นคุณพ่อแล้วก็เป็นคุณแม่

ก็ต้องเป็นกำลังใจกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ